อีกหนึ่งความรุนแรงที่จะพาไปดูเหมือนกันนะคะเป็นที่จังหวัดกระบี่
เป็นลูกชายนะคะเกิดอาการหลอน
คิดว่าแม่ตัวเองเนี่ยเป็นกระสอบทราย
ทุบตีไปทำร้ายแม่ของตัวเองนะคะ
สุดท้ายตำรวจต้องนำกำลังเข้าไป
บุกจับกลุ่มตัวไปดูวินาทีนั้น
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ

ก็เลยนำกำลังเข้าไปจับกลุ่มมาค่ะพร้อมอุปกรณ์เนี่ยเป็นไม้งามเนี่ย
ตำรวจถือเข้าไปเจ้าหน้าที่ถือเข้าไปแล้วก็ไปปิดล้อมบ้านหลังนี้นะคะ
อยู่เลขที่ห้าสิบสองที่ตำบลกระบี่น้อย
ในอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ไปเจอชายอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ
ตอนนั้นเขามีอาการหลอนแล้วนะคุ้มคลั่งอยู่ในบ้านของตัวเอง
ระหว่างเจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปปิดล้อมบ้านอยู่เนี่ยนะคะ
ผู้ก่อเหตุพยายามวิ่งหนีออกทางหลังบ้านนี่ค่ะจุดนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปล็อกตัวเอาไว้ได้ทันทีเนี่ยค่ะ
จังหวะที่เข้าไปล็อกตัวนะคะแล้วก็ไปตรวจค้นในบ้าน
ไปตรวจค้นในห้องนอนไปเจอยาบ้าในจำนวนหนึ่ง
ไปเจอน้ำกระท่อมอีกสองขวดแล้วก็ไปเจอใบกระท่อมอีกจำนวนหนึ่งด้วย
แต่ขณะที่กำลังตรวจค้นเนี่ยผู้ก่อเหตุยังใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่เผลอนะคะ
วิ่งหลบหนีออกไปทางหลังบ้านอีกสุดท้ายก็ถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ติดตาม
ไปล็อกตัวเอาไว้ได้อีกครั้งละค่ะทีนี้ไปสอบถามแม่ของผู้ก่อเหตุ
วัยหกสิบห้าปีว่าเกิดอะไรขึ้นแม่บอกว่ายืนยันยังไงก็จะดำเนินคดี
กับลูกชายของตัวเองเพราะว่าผู้เป็นแม่เนี่ย
ถูกทำร้ายมาแล้วสองสามครั้งนะคะก่อนหน้านี้ก็ถูกลูกชายเนี่ย
ทำร้ายจนฟันหักไปแล้วหลายซี่แต่ก็ไม่เคยแจ้งความ
ทีนี้เมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาค่ะลูกชายเข้ามาเตะมาต่อย
ขณะที่แม่กำลังนอนหลับก็เลยทำให้ตามร่างกายแล้วก็ศีรษะ
มีรอยฟกช้ำไปหมด รู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก
ก็เลยวิ่งหนีไปที่บ้านญาติที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือช่วงหลังมาเนี่ย
แม่บอกว่าคือลูกชายเนี่ยนะติดยาเสพติดมาก ค่ะ
แล้วก็ยังมาบังคับเอาเงินที่ได้จากการขายปาล์มเนี่ย
ที่แม่ขายได้ในครั้งละ สามพัน สี่พัน เนี่ย
เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วย โอ้โหแม่บอกหากไม่ให้เนี่ยนะ อ้าว
หากไม่ได้นะลูกชายก็จะทำร้ายทุบตี
ทีนี้สุดทนแล้วล่ะก็เลยแจ้งตำรวจเนี่ยนะคะ
จับกลุ่มตัวไปดำเนินคดีทีนี้มาถามลูกบ้าง
ตำรวจจับตัวลูกได้ถามเลยนะคะถามสอบสวน
ก็ยังให้การกับเจ้าหน้าที่ด้วยอาการมืนเมากับด้วยยาเสพติด
นะคะเจ้าตัวเนี่ยยอมรับว่าทำร้ายแม่ของตัวเอง
แต่ทำร้ายเพียงครั้งเดียวขณะก่อเหตุมีอาการหลอน
หอนทำไมรู้ไหมคุณเขาคิดว่าแม่เขาเนี่ยเป็นกระสอบทราย
สำหรับซ้อมมวย แม่ค่ะ นั่นแม่นะ
สุดท้ายไปซ้อมแม่นะคะไปทำร้ายแม่เพราะหลอนคิดว่าแม่เป็นกระสอบทราย
เอายาแหละถ้างั้น เออตำรวจก็เลยคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ก็คือยาบ้าเนี่ยไว้ในครอบครองมียาเสพติดประเภทห้า
ก็คือพืชกระท่อมเอาไว้ครอบครอง
รวมทั้งข้อหาทำร้ายร่างกายมารดาด้วยสุดท้ายโดนคุมตัวไปดำเนินคดีค่ะ